ต่อกันที่หนุ่มลีฐานัทกันบ้างดีกว่านะคะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่
แต่ถ้าถามถึงงานละครเนี่ยโอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยซุ่มฝึกร้องเพลง
เผื่อว่าจะมีโปรเจกต์ด้านงานเพลงให้แฟนได้ติดตามกันบ้าง
คือเป็นความฝันที่เขาฝ่ายฝันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ซึ่งก็อยากจะให้แฟนลุ้นไปกับเขาด้วยค่ะ
ก็มองมาเรื่อยครับผมก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งครับ

ปีนี้ละคร ที่มีแน่แล้วครับ
ก็เปิดรวมล่าสุดไปด้วยของ Club Friday ด้วยก็มีมาสามเรื่องครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับก็ต้องยอมรับว่า

ก็เลยเล่นเป็นงานอดิเรกอยู่บ้านซะมากกว่า มีออกซิงเกิลเดี่ยวเลยอย่างงี้ไหมคะไปอ้อนๆผู้ใหญ่ อยากให้ออกไหมล่ะครับผมก็อยากเหมือนกันนะ ตัวผมเองยังไม่